เรามาต่อกับช่วงของการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจ

เช้าวันนี้อยู่กับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ

มาพร้อมกับคุณธนรัฐอิสระกุลนะครับ
ภูมิในการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง

มาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุนกันนะครับ
ก็ในขณะที่หุ้นไทยกำลังจดจ้องว่า
จะผ่านแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้ไหม
แต่เมื่อคืนนี้ครับพี่เอกตลาดหุ้นอเมริกานะครับ
เมื่อคืนนี้ก็ปรับขึ้นมาใน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ

ทั้งนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ไม่ได้มีการยิงขีปนาวุธหรือทดสอบอะไรเนื่องในวันชาติของเขา

อย่างที่คุณกังวลไว้ก็ปรากฏว่าโอเคพอไม่มีประเด็นนี้ปุ๊บ

ก็ต้องว่าคือความรุนแรงเนี่ยเริ่มน้อยลงกว่าที่เขาคาดไว้
แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมาก
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่พี่เอกรายงานไว้คือว่า
ทางเอ่อนักเศรษฐศาสตร์เขา คาดว่า ฮะ จริงๆมี ใช่ครับ
ตัวเลขทางทางอเมริกาบอกว่าเรื่องความรุนแรงและความเสียหายนะครับ
อยู่ที่ประมาณสัก หก ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ โอ้โห
ซึ่งตัวเลขปัจจุบันผมคิดว่าก็น่าจะน้อยลงไปกว่านี้แล้ว

ก็เป็นประเด็นที่ดีนะฮะแล้วก็สนับสนุนเรื่องของตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ครับ

ตลาดหุ้นอเมริกาก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญ

เรื่องของสวัสดิการการว่าง งาน การว่าง งาน ครับ
ว่าจะมีคนไปขอสวัสดิการจากภาครัฐเยอะมากน้อยแค่ไหน
นะครับซึ่งประเด็นต่างๆ พวกนี้เนี่ยทางธนาคารกลางสหรัฐ
ก็จะเอาเป็นประเด็นในการคือพิจารณาแหละ

เศรษฐกิจฟื้นตัวจริงหรือเปล่าในช่วงปลายปีนี้
ครับ นะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับพี่เอกเมื่อวานนี้ก็แหมก็ยังบวก ได้ ยัง

ครับผมก็ปิดที่ระดับสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะครับ
มูลค่าการซื้อขายเนี่ยห้าหมื่นกว่าล้าน

นะครับ ก็ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนต่อเนื่องมาก็เห็นว่าตลาดหุ้นผ่าน พันหกร้อย มาละ
ถือว่าในแง่ของตลาดร้อนแรงนะครับ แล้วก็หุ้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยค่อนข้างกระจายในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับ ครับอื
มีการปรับตัวขึ้นมานะครับผมคิดว่าตอนนี้นักลงทุนกำลังมองถึงในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับ
ในช่วงครึ่งหลังปีนี้นะครับคาดว่านะครับอาจจะมีการฟื้นตัวนะครับ
น่าจับตามากเลยอย่างเช่นตัวเลขการบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับ
เท่าที่ดูเนี่ยออกมาก็ถือว่าน่าจะมีแนวโน้มการฟื้นตัวเช่นกันครับ
ก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นขึ้นเนี่ย
ไม่ได้กระจุกแค่อุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง ใช่
คือกระจายตัวก็ขึ้นมากันทั้งทุกหลายอุตสาหกรรมถูกไหมฮะ
แล้วก็ตัวเลขผลประกอบการในไตรมาสสามไตรมาสสี่

มีหลาย sector เนี่ยดูดีทีเดียวนะฮะ นะครับ

ก็คือตัวนี้สนใจเนี่ยก็คือเรื่องของกลุ่มเดินเรือใช่ไหมฮะ

ตัวนี้มีประเด็นตรงไหนที่น่าสนใจบ้างครับ

ก็วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีกลยุทธ์มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับครับ
เกี่ยวกับหุ้นทางด้านของกลุ่มเดินเรือนะครับ
ท่านผู้ชมที่กำลังมองหาหุ้นหรือว่าอาจจะมีหุ้นกลุ่มนี้อยู่เนี่ยนะครับ

จะเป็นเรื่องของค่าระวังเรือ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของค่าระวังเรือนี่ต้องอธิบายท่านผู้ชมนิดนึง
ซึ่งจะมีการจัดทำค่าระวังเรือเป็นรายวันนะฮะ

ซึ่งตัวค่าระวางเรือนี่เนี่ยมันจะคำนวณต้นทุนของบรรดาบริษัทที่ทำธุรกิจเดียวกับการขนส่งทางเรือ นะครับอืม
ซึ่งปัจจุบันก็ต้องเรียนว่าการขนส่งทางเรือเนี่ย
เป็นการส่งที่โอ้โหถ้าเป็นระหว่างประเทศเนี่ย

เป็นการส่งที่น่าจะได้รับความนิยม

เพราะว่าเรื่องของต้นทุนถูกกว่าทางอากาศ

นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของค่าขนส่งทางเรือเนี่ย
แน่นอนว่าบรรดาบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางเรือ
เป็นตัว กำหนดค่าบริการในการขนส่ง ใช่

ปัจจัยแรกก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการส่งออก
พวกสินค้าการเกษตรไปสู่ทวีปอเมริกาเหนือ

ฉะนั้นจะมีการขนส่งสินค้าเยอะแยะเลยนะครับ
ส่วนที่สองคือในเรื่องของการนำเข้าถ่านหินเข้าสู่ประเทศจีน

ก็เป็นช่วงฤดูการการบริโภคฐานหินใช่ไหมฮะ

ปัจจัยนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ในส่วนตัวดัชนีค่าระวังเรือ

เรามีการทำสถิติที่ผ่านมาเนี่ยห้าปีย้อนหลังนะฮะครับ
ปรากฏว่าในช่วงประมาณสักไตรมาสสามเนี่ยช่วงนี้นะครับ
ดัชนีค่าระวางเรือเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นมาสัก

จะขึ้นมาถึงประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
โอ้โหนี่ถือเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ
เพราะว่าเรื่องของหุ้นกลุ่มเดินเรือก็ต้องเรียนว่า

นะครับแล้วเวลานักทุนถ้าเกิดเป็นนักทุนก็ต้องเรียนว่า
อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ถ้าเกิดใครลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะ
ก็อาจจะต้องรับความเสี่ยงมากกว่าปกตินิดนึง
แล้วงี้กลยุทธ์ถ้าเกิดโอ้โหนักทุนอยากจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ย

แน่นอนครับ key หลักก็คือในเรื่องของตัวดัชนีค่าระวางเรือนะครั
ที่เราทำชาร์ตมาให้ดูเนี่ยนะครับจะเห็นได้มันมีความสัมพันธ์นี้ไปในทางเดียวกันนะครับ
ถ้ามองในอนาคตนะฮะว่าดัชนีค่าระวางเรือเนี่ยมีโอกาสปรับขึ้น
นะครับเราอาจจะได้เห็นในส่วนตัวหุ้นกลุ่มเดินเรือเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นด้วยนะครับ
ซึ่งกลุ่มเดินเรือมีหุ้นอะไรบ้างที่น่าสนใจ
นะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นตามดัชนีค่าระวางเรือเนี่ยเลือกไว้ สอง ตัวด้วยกัน ครับผม
เราทำราคาเหมาะสมมาที่ระดับราคา สิบสองบาทยี่สิบ

อันนี้เป็น สอง ตัวที่อยู่ในกลุ่มเดินเรือนะครับ ก็ที่เราท่าน
ที่ทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราแนะนำนะครับ ใช่ครับ
เนี่ยก็อย่างที่พี่เอกเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย

ก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรดาอุปสงค์อุปทาน การ ใช่
ต้องการการขนส่งสินค้าทางเรือด้วย
เศรษฐกิจนะมีการฟื้นตัวมีการขนถ่ายสินค้า ถูกต้อง
ถ้าเมื่อไหร่ที่คนพยายามขนถ่ายสินค้า

คนเริ่มมองเฮ้ยเศรษฐกิจน่าจะกำลังฟื้นตัวหรือเปล่า

บรรดาบริษัทห้างร้านต่าง
เพราะว่ามีเรื่องของวัฏจักรเรื่องของอะไรก็ต้องพยายามติดตามดูดีๆนะครับเรื่องของ บี ดี
นะครับส่วนตลาดช่วงนี้นะครับก็อย่างที่ทราบว่าโอ้โหช่วงนี้เราก็คงจะต้องมาติดตามว่าเฮ้ยหลังจากสัปดาห์นี้

ตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะกลับไปลุ้นที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดได้ไหม

บอกไปว่ามีหลายอย่างที่เห็นสัญญาณการฟื้นตัว
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะว่าตอนนี้เราเห็น volume ปริมาณการซื้อขายเพิ่มมากขึ้น

ต้องลองมาติดตามดูนะครับว่าสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยจะผ่าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดไปได้ไหมนะครับ
ช่วงนี้ก็กลับไปทุนก๊อฟเลยครับผม
ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำแล้วก็การวิเคราะห์ในช่วงเช้าวันนี้ครับ